ทำเอาสาวเจ้าของคลิปเนี่ยถึงกับขนลุกเลยทีเดียว
เมื่อได้ฟังเรื่องราวนะคะของเอ่อเสาตะเคียนจากผู้ดูแลสถานที่นะคะ
โอ้โห จะน่าขนลุกขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มีคนเอาตลับ
แป้งปัดออนที่ปัดแก้มนี้มาถวาย จากที่มาเต็มๆใช่ไหมคะ ใช่จากที่เต็มแล้วเสร็จแล้วมันก็หายไม่มีมาคนมาถวายใหม่แล้วก็เอาอันใหม่ วางไว้เอาอันเก่า หมดเหมือนคนใช้อย่างนี้เหรอคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าคนฟังแล้วขนลุกเกรียวเลยนะคะ
เมื่อสาวเจ้าของคลิปเนี่ยได้ไปชมนิทัศกาลที่พิพิธภัณฑ์มีนบุรีนะคะ
แล้วก็ได้เจอกับเสาแม่ตะเคียนต้นหนึ่งเข้า
เธอก็จึงเอามือไปสัมผัส
แล้วก็ขอพรค่ะจากเสาแม่ตะเคียนต้นนั้น
แต่พอเธอเดินออกมาข้างนอกพิพิธภัณฑ์เท่านั้นแหละ
จู่เธอก็ขนลุกสู้ขึ้นมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ

แล้วยังไม่พอนะคะขนลุกต่อค่ะ
เพราะว่าได้ฟังเรื่องราวจากคุณป้าผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้นะ

เคยมีคนเอาแป้งแล้วก็บรัชออนเนี่ยที่ทาแก้มอะนะคะ
เอามาถวายให้กับเสาเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วเชื่อไหมคะพวกแป้งแล้วก็บรัชออนพวกนี้

โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าเอ้ยเหมือน
คือหมดไปเหมือนมีคนมาใช้อะ
ทั้งที่ไม่มีใครเข้ามาหยิบจับของในพื้นที่นี้เลยด้วยซ้ำ
คือใครจะกล้าไปหยิบเนาะ
ของที่เขามาไหว้แบบนี้ไม่กล้าไม่มีใครกล้าเอาไปนะคะ ครับ
เป็นเรื่องราวที่แบบโอ้โหฟังแล้วก็น่าขนลุกนะคะ

เรื่องราวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ไม่เกิดขึ้นกับใครก็ไม่รู้จริงนะ
เป็นคุณคุณกล้าไหมล่ะถวายของไปแล้วแล้วของใช้หน่อยแม่

เหมือนเป็นของของกินแบบผลไม้ให้กับองค์พระพิคเนต
อันนี้เรายัง ลาออกมากินได้ เอาลามาได้
แต่ถ้าเป็นแบบถวายแม่ตะเคียนแบบนี้เราไม่กล้านะ
จะว่ามันระเหิดระเหยไปก็เป็นไปไม่ได้
มันไม่ใช่เป็นน้ำที่จะระเหิดระเหยไงคะมันเป็นแป้งแล้วก็บัชออน
ใช้ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับ